เราไปต่อเลยนะฮะท่านผู้ชมครับความคืบหน้าอีกเรื่องหนึ่ง
คดีที่ฆ่าหนุ่มไทยที่ซิดนี่ที่ออสเตรเลีย
นะคะเมื่อวานเรานำเสนอไปว่าตำรวจเนี่ยเขายังไม่ตัดประเด็นอะไรทิ้ง
แต่มันมีประเด็นที่ว่าคนสนิทของผู้เสียชีวิตเนี่ย
เขาบอกว่าก่อนหน้านี้ผู้เสียชีวิตเคยมาบอกว่าไปมีเพื่อนคนหนึ่ง
แล้วก็ไปรู้ว่าเพื่อนคนนี้ไปเกี่ยวข้องกับการค้ายาเสพติด
ก็เลยคาดว่าน่าจะเป็นประเด็นนี้เหมือนกับว่าผู้เสียชีวิตไปรู้ความลับ
เกี่ยวกับเรื่องของแก๊งค้ายาเสพติดในพื้นที่อาจจะเป็นการฆ่าปิดปาก
แต่ว่าคนนี้ที่เขารู้จักอันนี้เป็นคนชาวออสเตรเลีย

ส่วนเรื่องของการรับศพมาเนี่ยนะคะทางญาติของผู้เสียชีวิตบอกว่ากำลังดำเนินการเรื่องของเอกสารอยู่
เพราะตอนแรกได้รับรายงานว่าจะมีการติดต่อขอรับศพวันนี้
แต่ว่าอาจจะยังไม่ทันก็ต้องมีการเดินเรื่องเรื่องของเอกสารนะคะ
ตำรวจที่ออสเตรเลียเขาก็เดินหน้าละค่ะในการตามหาเบาะแสคนร้ายที่ก่อเหตุฆ่าโหดนะคะ
ฆ่าผู้ชายไทยแล้วก็ทิ้งศพเอาไว้คนนี้ค่ะผู้เสียชีวิตคือนายวชิระเพชรมั่งอายุสามสิบสามปีนะคะ
ถูกฆ่าแล้วก็เอาผ้าห่อศพไปทิ้งในร่องน้ำที่ริมถนนโฮมบุชเบย์ไดรฟ์นครซิดนีย์ที่ออสเตรเลียนะคะ
คือก่อนหน้านี้ ทางน้องสาวของนายวัชิระเขาโพสต์เฟซบุ๊ก
เขาบอกว่าพี่ชายหายตัวไปตั้งแต่ช่วงปลายเดือนพฤษภาคม ทางเจ้าหน้าที่ก็ตามหาแล้วเขาก็เจอศพผู้ชายคนหนึ่งเป็นชาว เอเชีย ครับ อืม
ก็เลยนำไปตรวจ ดี เอ็น เอ ว่าใช่นายวัชิระที่หายตัวไปที่น้องสาวโพสต์ เฟซบุ๊ก หรือเปล่า
ตกลงแล้วใช่พอใช่แล้วเนี่ยก็ต้องตามต่อว่าใครลงมือก่อเหตุสาเหตุคืออะไรที่มาที่ไปคืออะไร
คือเขาก็ดูลายนิ้วมือพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคลจนยืนยันได้ว่าศพนี้เป็นนายวัชิระจริง
ทีนี้ก็ต้องไปดูเบาะแสคือคาดว่าเป็นประเด็นเรื่องของไปรู้ความลับเกี่ยวกับขบวนการค้ายาเสพติดนะคะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีประจำซิดนีย์ก็ไปติดตามการทำงานของตำรวจซิดนีย์นะคะ
คือตำรวจนอกเครื่องแบบเนี่ยเขาก็ลงพื้นที่นะไปคุยกับเพื่อนของนายวัชิระในย่านชุมชนคนไทยก็คุย
คือคุยเยอะเลยแล้วก็ไปคุยกับเพื่อนที่เป็นชาวออสเตรเลียด้วยก็คือไปคุยหมดนะคะ
คือตอนนี้มีเพื่อนสนิทของนายวัชิระคนหนึ่งให้ข้อมูลกับตำรวจว่า
นายวัชิระไปสนิทกับเพื่อนชาวออสเตรเลียอยู่คนนึง แล้วคนนี้ไปเป็นเครือข่ายแก๊งค้ายาเสพติด อืม
สมาชิกปล่อยยาเสพติดขายให้กับกลุ่มวัยรุ่นแล้วนายวัชิระเคยเล่าให้เพื่อนฟัง
เคยบอกว่าเนี่ยจะไปแจ้งตำรวจดีไหมเดี๋ยวจะไปแจ้งตำรวจดีกว่า
เรื่องนี้ประเด็นใหญ่เลยมันเป็นแก๊งค้ายาเสพติด
ก็เลยคาดว่าเรื่องนี้หรือเปล่าที่ทำให้แก๊งค้ายาเสพติดแก๊งนี้
ฆ่านายวัชิระเพื่อปิดปาก
ตอนนี้ตำรวจกำลังตามล่าตัวเพื่อนชาวออสเตรเลียของนายวัชิระคนนี้นะคะ

ส่วนร่างของนายวัชิระทางน้องสาวบอกว่า
ติดต่อขอรับศพเบื้องต้นจะติดต่อขอรับศพวันนี้
แต่ว่าทางคุณเบ้นที่เป็นน้องสาวของผู้เสียชีวิต
บอกว่าอยู่ระหว่างการดำเนินการเรื่องเอกสารนะคะ
เอกสารยังไม่เรียบร้อยก็เลยยังไม่สามารถรับศพมาได้
เพราะสภาพศพนี้ก็ถือว่าโหดเยี่ยมอยู่เหมือนกันนะฮะ ใช่ค่ะ
ปิดปากด้วยนะครับแล้วก็ห่อแล้วก็เอาไปทิ้งไว้นะฮะที่ข้างทาง